ส่วนความสำเร็จของกีฬาขี่ม้า
ถึงแม้ว่าหลายคนบอกว่าครั้งนี้อาจจะไม่ได้เหรียญทองไปกรอบเป็นกรรม
แต่แน่นอนนะครับในการแข่งขันประเภททีมแล้วก็ประเภทเดียว
จะต้องมีคนดูแลมานะครับแล้วก็มีเทคนิคสำคัญในการที่จะทำให้
ความสำเร็จครั้งนี้นะครับถูกส่งไปยังนักกีฬา
ติดตามวันนี้จากรายงานโดยคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
พาคุณผู้ชมมาดูผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักขี่ม้าสาวสวยทีมชาติไทย
อย่างน้องเสียงซอเลิศรัตนาชัย
เพิ่งคว้าเหรียญรางวัลในกีฬาซีเกมครั้งล่าสุด

ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลม้าแข่งให้กับน้องเสียงซอ โดยคุณสมศักดิ์ได้เล่าถึงขั้นตอนต่างๆ
ในการดูแลเอาใจใส่เจ้าคอวิวมาแข่งชุดซีเกม
ที่น้องสิงซอลงทุนไปคัดสรรมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ว่าไม่ใช่เรื่องยากครับ
เริ่มต้นด้วยการเช็ดตัวและแปลงขนม้า
รวมถึงทำความสะอาดบริเวณเท้าหรือกีบม้า
อีกทั้งต้องใช้ผ้าพันขาเพิ่มความกระชับในการออกวิ่ง
จากนั้นก็เริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องโดยการสวมใส่อานและบังเหียนเข้าไป
แค่นี้เจ้าคอวิวก็พร้อมออกมาโชว์ความสามารถในการซ้อมและแข่งขันแล้วแหละครับ
มันก็มีแบบชีวิตที่ดีของมันอยู่แล้ว มันก็แบบไม่ไม่มีการทำร้ายหรืออะไรเกิดขึ้นเลยครับ
มันก็จะชอบเราแบบมันก็จะรักเราเหมือนมันรู้อะครับ
คุณสมศักดิ์ยังบอกกับเราอีกว่าเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
ด้วยการอาบน้ำและประคบเย็นบริเวณขาหน้าทั้งสองข้าง
สุดท้ายคือการติดตั้งเครื่องนวดให้กับม้า
เพื่อคลายกล้ามเนื้อแม่ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ
ปิดท้ายอีกหนึ่งเคล็ดลับความมั่นใจของบรรดาจ็อกกี้
นั่นก็คือชุดแข่งที่สวมใส่
คุณผู้ชมอยากรู้หรือไม่ว่ามีอะไรบ้าง
และที่สำคัญราคารวมๆแล้วอยู่ที่เท่าไหร่
ไปฟังจากปากน้องเสียงซอที่อาสามาไขข้อข้องใจกันเลยครับ
สำหรับ นักกีฬาขี่ม้านะคะ ก็จะมีหมวกนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยที่โซใส่อยู่จะเป็นชุดแข่งค่ะ
ก็จะมีเสื้อข้างในสีขาวที่เป็นคอปก
แล้วก็มีสูททับข้างนอกอีกทีนึง
แล้วก็กางเกงเนี่ยจะเป็นกางเกงสีขาวค่ะ แล้วก็มีบูทก็คือเป็นบูทยาว ก็ส่วนใหญ่เขา
จะใช้สีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทั้งตัวนะคะ แต่คือจริงๆแล้วกับชุดนักกีฬาขี่ม้าหรือหมวกหรืออะไรเงี้ยเราจะใช้แบบใช้ได้นานหลายปีอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแพงหน่อยก็ประมาณทั้งตัวประมาณ ห้าหมื่น แต่ว่าจะใช้ได้แบบระยะยาวเลย
แม่ราคาไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะครับ
คุณผู้ชม ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน